บอกเลยว่าควันทูบปุ้งแน่นอน งานบุญแน่เลยพาคุณสองคน
รวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะ จุดธูปขึ้นไหว้สามดอก อธิษฐานบอกพระพุทธศักดิ์สิทธิ์เออเอาธูปปักและเอาทองปิด พระพุทธศักดิ์สิทธิ์จงช่วยลูกยา คุณผู้ชมค่ะ บอกเลยว่าไม่ต้องจุดไหว้อืม โอ้ สุดยอด
ถึงสามดอกก็ได้เพราะว่าตอนนี้ได้ตัวเลขมงคลมาทีเดียวสี่ตัว โอ้โห

มาแล้วจ้า เมื่อวานนี้จ้าแม่นางสิริพรของเราจัดงานทำบุญทอดกฐิน

หลายคนเรียกกันติดปากเลยว่าวัดพี่นาง

มีการทำพิธีบวงสวงเพื่อแจ้งกล่าวต่อ
พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาด้วย

มันม่วนสุดไปเลยพี่น้อง แล้วก็อย่าง

มีตัวเลขมงคลมาฝากถึงสี่ตัวด้วยกัน

ขอโชคลาภจากพ่อปู่ศรีสุโธคุณผู้ชม

ตายแล้ว ฉวัดเฉวียนอยู่เหมือนกันนะสองเก้าสามศูนย์

แปด เก้า แต่เราเห็นเป็นสองสาม

อาจจะเป็นศูนย์สามเก้าสองก็ได้
เอาสิแต่ดิฉันว่าตัวท้ายสุดท้าย

เลขเก้าเลขเก้า ใดก็แล้วแต่อะ
บุญมีแต่เกือบจะกำบังอยู่เหมือนกัน

สปลาวค่ะเดินทางไปทอดกระถิ่น

ค่ะตั้งใจเดินทางไปร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้

บ้านเกิดของแม่ศรีเมืองนครหลวงเวียงจันทร์ค่ะ
เมื่อวานนี้เขาก็มีขบวนแห่กระถิ่น

มีพี่น้องชาวลาวเดินทางมาร่วมงานกันแบบอบอุ่นเลย
อยากจะชื่นชมพี่เต๋ามากเลยก็คือคุณดูเขาแต่งตัว

ก็คือจะต้องมีผ้าขาวม้าติดกับตัวไปตลอดเลย
เป็นนักร้องหนุ่มรุ่นใหม่ที่รักในเรื่องของการแต่งกายแบบพื้นบ้าน
ไทยผ้าขาวม้าผ้าพื้นบ้านแบบนี้คุณผู้ชมนะ
สำหรับยอดทำบุญกระถิ่นฟังดีนะคะ
อัปเดตตอนเช้าล่าสุดเลย
เมื่อวานเนี่ยเราถามยอดมาแล้วแต่เราบอกขออัปเดตตอนเช้า
ได้มานะฟังดีนะสี่ร้อยเจ็ดสิบดอลลาร์ สี่ร้อย
ดอลลาร์อันนี้ฉันตีเป็นเงินไทยให้แล้วประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบแปด
บาท หกสามแปด ว่าไง
ส่วนรถตู้ที่นั่งไปน้องเต๋าหรือพี่เต๋านี่นะคะเรียกว่าลูกชายนี่
ลูกชายพ่อเองพามาเอาบุญทะเบียนก็คือฮอนกฮูกท
ฐานแปดแปดหนึ่งสาม โอ้โห เยอะมากเลยอะ

บอกแล้วจุดทูปทีเดียวเนี่ยได้เลขมาเต็มเลย
นอกจากจะเมาควันทูบแล้วยังเมาตัวเลขด้วยคุณผู้ชมแต่ลิ้นติ้งเลยอะในหัว
วันที่หนึ่งเจอกันรับรองว่าทุกคนรวยแน่นอนค่ะ